ประมาณสักเดือนเศษอะคุณผู้ชม แต่มีผู้ชายหรือว่า ครับ
คบสามีไม่ดีเท่าไหร่ติดยา ก็เลยต้องหอบลูกหนีไป อ๋อ
เพราะว่าตัวสามีเนี่ยเมาทีไรแล้วก็คลั่งแล้วก็ทำ
ร้ายทุบตีล่าสุดเอามีดขู่ฆ่าเลย

ชื่อว่านางสาวก้อยอายุสิบหก
เขาได้รับประสานจากหน่วยกู้ภัยตำรวจทางหลวงบุรีรำว่า
ก้อยเนี่ยหอบลูกวัยเพียงเดือนเศษมาขอความช่วยเหลือกับ
นางสาวเพชรรัฐซึ่งเป็นนายอำเภอนางรอง
เนื่องจากว่าสามีวัยยี่สิบปีติดยาแล้วก็คลั่งครับ

ก้อยในฐานะแม่ เล่าทั้งน้ำตาเลยว่าเธอเนี่ย
บ้านเกิดอยู่กาลสินนะย้ายมาอยู่บุรีรำบ้านสามีได้ปีกว่า
อยู่ด้วยกันมาโดนทำร้ายตลอด
เพราะว่าสามีก็เมายาตบตีเธอตั้งแต่

คือตอนท้องต้องประคบประงมเมียสุดนะ

แต่ไม่แต่สามีตบตีเอาตบตีเอาตั้งแต่ตอนท้อง
ยันคลอดก็ยังโดนล่าสุดก้อยทนไม่ไหว
ครับเพราะว่าสามีถือมีดถือมีดมาขู่จะฆ่าทั้งเธอทั้งลูก
ก็เลยหอบลูกน้อยเนี่ยมาขอความช่วยเหลือญาติสามี ญาติสามีก็เห็นใจนะ รับรู้เรื่องราวทั้งหมดครับก็เลยประสานขอความช่วยเหลือมาถึงนายอำเภอก็คือนาย ครับ
อำเภอเพชรรัฐในอำเภอก็ให้การช่วยเหลือมอบเงินส่วนตัวให้ด้วย

แล้วก็จ้างรถกู้ภัยช่วยพาน้องก้อยไปส่งที่บ้านแม่

เนื่องจากว่าก้อยไม่มีเงินติดตัวสักบาทเลย
ญาติของสามีชื่อว่าคุณบี
เล่าให้ฟังว่าที่ผ่านมาเธอก็เห็นนะ
เห็นก้อยเนี่ยโดนสามีทำร้ายอยู่บ่อย
แม้ตนเองจะเป็นญาติกับตัวผู้ชาย

คือฝ่ายชายก็ไม่ได้ดูแลดูดำดูดีอะไรลูกเมียเลย

แทนที่จะเอาตังค์ที่ซื้อยาเสพติดมาเก็บเอาไว้

บาทแล้วกันนะเป็นค่าใช้จ่ายไป
เพื่อนบ้านเองก็สงสารก้อยครับ
เห็นสามีทำร้ายทุบตีก้อยอยู่บ่อย
ก้อยก็มาเล่าให้เพื่อนบ้านฟังว่า
พอสามีเสพยาแล้วก็ทุบตีไม่ดูแลเลย
ตนเนี่ยในฐานะเพื่อนบ้านเคยไป
ยืมเงินเพื่อไปซื้อแพมเพิร์ตมาให้
เพราะว่าสงสารคนเป็นแม่สงสารคุณก้อยเนี่ย
บางครั้งเห็นก้อยต้องไปขอข้าววัดกินเพราะไม่มีเงิน
ตอนนี้ความช่วยเหลือทุกอย่างหลั่งไหลไปช่วยคุณก้อยแล้วคุณผู้ชม
เหลือแต่สามีนั่นแหละที่ยังคิดไม่ได้ครับ
แล้วเธอก็ต้องระหกระเหินมาขอความช่วยเหลือจากคนอื่นแบบนี้ครับ